นะคะให้หายใจหายคอกันแป๊บหนึ่งนะคะมาที่ข่าวนี้ดีกว่าเป็นข่าวสวยสายสวยของดิฉันนี่คะ
ซักซ้อมกันอย่างคำเม่นเลยค่ะขมักเขม่นเลยนะคะสำหรับทีมนักแสดงละคร
ในสวนฝันผสานใจพักจงรักนรึบดีค่ะ
หนึ่งในมหรสบสมโพธินะคะ
เนื่องในมหามงคลพระราชพิธีพระบรมราชาพิเศษ
ล่าสุดค่ะคู่ขวัญอย่างโป๊ปแล้วก็เบลล่านะคะ
ได้คิวมาสวมบทบาทพี่หมื่นแม่หญิงกรเกต
จากบุภเพสันนิวาสอีกครั้งในรอบสองปีนะคะ
กับการแสดงละครเวทีครั้งแรก
และแน่นอนค่ะทั้งคู่นะก็รวมไปถึงนุ่นรามิดา
สุดแสนจะภูมิใจแล้วก็ตื่นเต้นนะคะ
ห่วงก็แค่ตอนปล่อยมุกฮานี่แหละ
ที่ผู้กำกับพ่ออีทสุประวัตินะคะ
บอกเออจัดเต็มเต็มที่ไปเลยค่ะ
แต่รับรองทุกคนที่คิดถึงละครบุภเพ
ได้ยิ้มกันแน่นอนนะคะไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะ ก็วันนี้ก็ได้มาเจอกับ

แล้วก็นักแสดงท่านอื่นค่ะ
ครับ มั่นใจมากขึ้น
ก็จะเอาเรื่องของปัจจุบันนะฮะ
กระแสในปัจจุบันมาอิงกับสมัยก่อนด้วย
ก็ทำให้คนดูแล้วรู้สึกว่า
ตลกนะสนุกนะแล้วก็เพิดเพลินด้วย
ครับ ทำด้วยใจเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ
มากค่ะ ครับรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภูมิใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานนี้ครับ
โอ้โหเบลล่าหน้าสดสวยมากเลยนะคะ
ฝากนักร้องดังอย่างคุณเบิร์ดทงชัยค่ะ
ก็นำทีมนักแสดงมากฝีมืออาทิตนกสินใจเปล่งพาณิชย์
หนูนานหนึ่งธิดามาร่วมซ้อมการแสดงละครเช่นกันนะคะ
ซึ่งนักร้องดังค่ะก็ปราบปลื้มไม่แพ้กัน
ที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงละครครั้งนี้ค่ะ
อีกทั้งยังได้ขับร้องเพลงลาวคำหอม
เพลงไทยเดิมทรงโปรดของในหลวงราชการที่สิบด้วยค่ะ
พี่เบิร์ตเนี่ยเป็นหนึ่งในในในเสียงเพลงของสมัยก่อนนะครับ
เป็นเสียงเพลงไทยเดิมครับ
ตามที่เราที่เราทราบมาเนี่ย ใต้ฝ่าละอองพระบาท
คือพระองค์ท่านได้ ทรงโปรดอยู่สองเพลง
ก็คือเราดวงเดือน กับเราคำหอม
เพลงนี้ปรากฏว่าเป็นเพลงที่พ่อของพี่เบิร์ตป่าพี่เบิร์ต

เลยครับเราเกิดบนแผ่นดินนี้แล้วต้องวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เรามี
ที่เราที่เราภาคภูมิใจเป็นสิริมงคล
กับตระกูลของเรากับพวกเราด้วยนะครับ
เป็นใครก็ปราบปลื้มเนาะ

ละครในสวนฝันผสานใจพักจงรักนรึบดี
จะจัดแสดงขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ค่ะ
ที่ท้องสนามหลวงฝั่งทางทิศใต้
เชิญชวนประชาชนคนไทยทุกคนเลยค่ะ

เริ่มแสดงตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาหกโมงเย็น

เชื่อว่าณที่ตรงนั้นเนี่ยณวันเวลานั้นเนี่ย
รับรองว่ามีฟงมีไฟมีผู้คน
แต่งตัวสวยงามแน่นอนไปถ่ายรูปกันนะคะ